ไม่เป็นไรทำเพื่อลูก ได้จะดีนะครับคุณพี่ขา
พี่คะ ถ้าคุณพี่รัก คุณพี่คะ
เจ้าบ่าวขึ้นมา พี่หมูน้อย ถ้ารัก หนูน้อย ถ้ารักฉันจริงแล้วก็

ดูดฟันฉันสิ จะบ้าให้ดูดฟันเหมือนนั่งแทะเล้งเหมือนนั่งแทะเล้ง
เหมือนร้องร้องไป แต่งงานกันนะครับ
คบกันมาสองวันเนี่ยตัวเองรู้ใจเขาขนาดนี้เลยเหรอ น้องจ๋าเอาอันนี้ให้แฟนเลยอันนี้ราคาถูก เออ จริงเปล่า
เอาล่ะน้ำมันยี่ห้อหยกทั้งสามชนิดค่ะ
คุณไอซ์คุณแบงค์ตั้งสติให้ดีนะคะ

น้ำมันเมล็ดทานตะวันหนึ่งลิตรครับผม
ทนความร้อนได้ดีไม่ทำให้รสชาติอาหารของคุณเปลี่ยนแปลงครับ

ผัด ทอดและสลัด
ค่ะ กระถินเอ่ยพระป่าเอ่ยใช้คนที่ทอดครับ

ผ่านกรรมวิธีแบบอย่างดีพัชไร้ค่ะ
ของผมก็หยกเหมือนกันครับผม

ผ่านกรรมวิธีหนึ่งลิตรครับ
เหมาะสำหรับเมนูทอดทุกประเภท แต่ ราคาไม่ แพง เฮ้ย ของผมถูกกว่า

มาค่ะ และตัวช่วยที่คุณเลือกใช้นะคะจะให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้และน้ำมันหยกทั้งสามชนิด ค่ะ

หยกเอ็กซ์ตร้าน้ำมันเมล็ดทานตะวัน
ตัดแล้ว ยากกว่าเดิม คือ ราคาที่แพงที่สุด

เหลือ น้ำมันถั่วเหลือง

หนูก็ยังใช้หลักเดิมแล้วกันยิ่งใส่หนูว่าน่าจะยิ่งแพง

เป็นเจด้วยของเจมักจะแพงกว่าปกติ

งั้นคุณจะเลือกชนิดไหนเป็นชนิดที่ถูกที่สุด
หนูตอบข้อนี้ค่ะ เป็นน้ำมันปาล์ม

จากหยกราคาอยู่ที่

เลยค่ะ คุณรอดูคำเฉลยนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาท อันนี้นะ
มันปาล์ม หยกไฮเอจะ

สิบห้า บาทค่ะ สี่สิบเก้าครับ
สอง เอาละ ถ้าสี่สิบสองได้ค่ะ สี่สิบสอง
ถ้าห้าสิบสองจบเลยนะคะ

ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง เฮ้ย

น้ำมันปาล์มเป็นราคาที่ถูกที่สุ

คือข้อแจ็คพอตแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณผ่านข้อที่เจ็ดมาแล้วค่ะ ครับ

ห้าหมื่นบาท ว้าว ว้าว ว้าว คุณผู้ชม เอาล่ะ โอ้โห เก่งจริง ๆ ต้องยอมรับ
อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่นะคะ
เป๊กมีของแจกนะคะท้ายรายการแล้วก็ใกล้มาถึงแล้วด้วยคุณผู้ชม
คำถามข้อต่อไปคุณแบงค์คุณไอซ์เป็นคำถามข้อแจ็คพอร์ตแล้วค่ะ
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นสูงสุดค่ะมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
คุณคะเอาล่ะนี่คือข้อที่เจ็ด
มีทางเลือกมาให้คุณทั้งคู่

เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่งที่คุณสะสมมา

จะแบ่งให้คุณสองหมื่นห้าพันบาท
และให้คุณกลับบ้านไปทำยำขนมจีน
ไปดูแลลูกไปขัดฟันให้คุณพ่อ
อะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำ

เงินมูลค่าหนึ่งแสนบาทรอคุณอยู่คุณแบงค์คุณไอซ์ เออ

คือผมคิดว่าวันนี้เราจะออกมาเล่นสนุกกัน

หรือว่าคุณอยากสนุกสามคนตรงนี้กับเรา

นานๆเจอพี่แจ๊กกี้ที นั่นสิ

เงิน๑แสนบาทรอคุณอยู่ในข้อที่แปด
คุณแบงค์คุณไอซ์คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

ข้อต่อไปเป็นคำถามข้อแจ็คพอตค่ะ

คุณเป็นคู่หนึ่งในนั้นค่ะ
ข้อแจ็คพอตค่ะมีมูลค่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
คำถามข้อต่อไปเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

คุณไอซ์บอกเลยแบงค์จ๋าได้อยู่ได้อยู่
ไม่แย่เคยซื้อ ทานกินบ่อยเหรอเธอ
คุณคะนี่คือข้อมูลของคุณค่ะ

จะพาคุณไปถึงเงินหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่

ลูกอมรสมิ้นเคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลิน
รับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา

ลูกอมรสมิ้นหวานหอม
ให้คุณรู้สึกมั่นใจลมหายใจสดชื่น

ลูกอมรสมิ้นสอดไส้ช็อกโกแลตหวานหอม
เข้ากันได้ดีกับรสมิ้นค่ะ

ลูกอมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
คำถามมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า
ห่อไหนราคาถูกที่สุด
ช่วงหน้ามาลุ้นคุณไอซ์กับคุณแบงค์กันว่า